เริ่มกันเรื่องทีมชาติไทยเลยแล้วกัน
เพราะว่าณตอนนี้นะคะทัพช้างศึกเมื่อช่วงเช้าเดินทางออกจากที่สุวรรณภูมิ
ตอนนี้ถึงอินโดนีเซียแล้วแล้วก็เตรียมที่จะลงฝึกซ้อมเลยด้วย
ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
หลังจากที่ทัพช้างศึกครับเดินทางไปอินโดนีเซียนะครับ
ก็มีรายงานว่าเดินทางถึงอินโดนีเซียแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ

ก็ทัพช้างศึกนะคะเพิ่งจะเดินทางไปถึงที่อินโดนีเซีย
เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานะคะ
ก็มีคิวที่จะแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนนัดที่ สอง
เจอกับอินโดนีเซียนะคะสิบกันยายนหรือว่าอังคารที่จะถึงนี้นะคะ
โดยหกโมงเย็นวันนี้คือไปถึงบ่ายโมง
โมงเย็นก็เตรียมที่จะลงฝึกซ้อมเลยนะคะ
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงซึ่งการฝึกซ้อมในวันนี้นะคะ
อนุญาตให้สื่อมวลชนไทยเท่านั้นที่สามารถเข้าไปเก็บภาพได้
แล้วก็ไม่ได้จำกัดเวลาการเก็บภาพด้วยค่ะ
ขณะที่ในพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
เผยว่าในเกมเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
สมาคมได้เตรียมแผนการล่วงหน้าไว้แล้ว
โดยก่อนหน้านี้นะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่ของสมาคมเดินทางไปกรุงจากาต้า
เพื่อสำรวจสนามซ้อมและสนามแข่งขันรวมทั้งโรงแรมที่พัก
เรื่องของสนามซ้อมนะครับที่อินโดนีเซียจัดไว้ถือว่ามีความมิดชิด
แล้วก็อยู่ในคอมเพล็กซ์นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการได้
โดยไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาแอบเก็บภาพ
นอกจากนี้ได้ส่งทีมงานไปสเกาะฟอร์มของคู่แข่ง
ในแมชที่อินโดนีเซียเปิดบ้านเจอกับมาเลเซีย
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
กิโลล่าบังกาโน่ก็เสนายันเดิมนะครับ
เชื่อว่าหลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว
มีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมาก
ก็คือช่วงที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมนะครับ
ก็คือทุกครั้งที่เราบุกไปเยือนนี่
มันต้องรับกับแรงกดดันของเสียงเชียร์
เพราะฉะนั้นแฟนฟุตบอลชาวไทย
อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกไทยเยอะ

เกมนัดนี้ต้องการสามคะแนนมากนะคะ
ก็สามารถเชียร์กันได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
อังคารที่สิบกันยายนนี้นะคะ

เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป